พาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัย
ก่อนออกไปทำงานก่อนออกไปนอกบ้านเช้านี้นะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คุณตาคุณยายแล้วก็หลานหนึ่งขวบค่ะซ้อนสามกันมาเห็นไหมคะ
วงกลมนั่นแหละค่ะ โอ้สักพักหนึ่งคุณผู้ชมดูนะคะ
ชนไม่เบรกเลยค่ะแล้วสุดท้ายเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยนะคะว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรเมื่อสักครู่
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลเกาะแก้ว
อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือ ฝั่งคุณตาเนี่ยชื่อว่าคุณอำพันธ์อุดมรักอายุหกสิบห้าปี
ฝั่งคุณยายของน้องเนี่ยชื่อว่าคุณอำมาราประเสริฐสังอายุห้าสิบหกปีค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คือเด็กชายอายุหนึ่งขวบเท่านั้นนะคะเป็นหลานชายของคุณตาคุณยายนะคะ
เด็กชายภัทรวิทย์ประเสริฐสังที่เกิดเหตุ ไปพบรถกระบะสี่ประตูอิซูซุดีแม็กซ์สีดำทะเบียนกไก่คควายแปดเจ็ดแปดสามร้อยเอ็ดนะคะ
มีรอยเฉียวชนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ตายายแล้วก็หลานเขาซ้อนสามกันมาเนี่ย
เป็นนี่คันนี้ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาวทะเบียนกไก่ลอลิงวอแหวนเจ็ดสี่สองร้อยเอ็ดถูกชนด้านหลังเนี่ยเห็นบอกว่าเบี้ยวเลยนะคะ
ดูล้อสิเนี่ยฮะ เออ คดเลยนะ
ญาติผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้คุณอำพันธ์เนี่ยขับรถกระบะมาล้างที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นคุณนำพันธ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับภรรยาแล้วก็หลานชายหนึ่งขวบ
มาเอารถกระบะที่ล้างเสร็จแล้วแต่ไม่ทันถึงร้านค่ะ
ก็ถูกรถกระบะคันนี้ค่ะนี่เห็นไหมฮะจังหวะนี้
พุ่งชนเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะคะในจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายวิเลิศวรรณทิพย์อายุหกสิบเจ็ดปี
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และถูกนำตัว ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
หลังเกิดเหตุญาติของผู้ตายได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาประกอบพิธีถอดถอนดวงวิญญาณ
ไม่ให้อาฆาตมาตร้ายนะคะเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณกลับสู่ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
ศพของทั้งสามรายสวดอยู่ที่วัดเกาะแก้วบ้านเหลาแข็ม
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องแล้วก็ ชาวบ้านที่เขานับถือกัน
การสูญเสียครั้งนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่นะคะอุบัติเหตุครั้งเดียวเสียชีวิตถึงสามศพเลยนะคะ
แต่อย่างหนึ่งนะเส้นทางต่างจังหวัดมันเป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดใช่ไหม
คือบางทีตอนนี้เขามีการขยายกันเยอะแต่เขาไม่ทำเกาะกลางถนน
เขาทำแค่เอาสีไปตีเส้นตีเส้นแล้วมันผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้าน
บางทีชาวบ้านเขาเคยใช้นะเพราะว่าขับผ่านไปผ่านมา
แล้วมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันนะนะครับอันตรายมากระวังกันด้วยนะครับ